ส่วนคดีของน้องสโหน่นะคะหลังจากที่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วค่ะ
ทางด้านของครอบครัวพลประสิทธิ์ก็นำเครื่องแก้บน
แล้วก็เรือนไทยจำลองถวายสารปู่ฟ้าระงึมนะคะ
เพื่อเป็นการแก้บนเนื่องจากตำรวจนั้นสามารถจับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้ได้สำเร็จค่ะ
นางลำไยพลประสิทธิ์แม่น้องสโหนนำเครื่องเส้นไหว้แก้บนศาลปู่ฟ้าระงึม
ตั้งอยู่ในตำบลเจ้าท่าอำเภอกรรมลาศัยจังหวัดกาลสินตามสัญญา
หลังจากเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเคยบนบานถ้าหากตำรวจจับคนร้ายคดีฆ่าลูกสาวได้
จะนำเครื่องเส้นไหว้ไปถวายประกอบด้วยบ้านทรงไทยจำลอง
ไข่ไก่ต้ม เก้าสิบเก้า ฟอง ข้าวต้มผัด เก้าสิบเก้า มัด
ไก่นึ่งดอกไม้ทูบเทียนรวมทั้งน้ำดื่มค่ะ
สำหรับบ้านทรงไทยจำลองครอบครัวตั้งชื่อให้ว่าเรือนสโหน
เพื่อเป็นการระลึกถึงลูกสาวผู้ล่วงลับ ส่วนทางด้านคดีนั้นก็ขอให้เป็นเจ้าหน้าที่
ตำรวจเป็นผู้จัดการต่อไปแต่ยอมรับว่ากังวลในเรื่องความปลอดภัยของครอบครัว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำตู้แดงไปติดตั้งไว้หน้าบ้าน จะมีตำรวจไปคอยตรวจและลงเวลาทุกวัน
ทำให้สมาชิกในครอบครัวรู้สึกอุ่นใจขึ้นค่ะ ทางด้านพลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มพูน
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ยืนยันว่าไม่เคยสั่งให้พนักงานสอบสวน
การส่งฟ้องผู้ต้องหาขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของกฎหมาย
ผู้ต้องหายังถูกฝากขังผลัดแรกที่เรือนจำเนื่องจากตำรวจคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าต้องสอบพยานอีกจำนวนหนึ่งใช้เวลาอย่างต่ำประมาณสามสัปดาห์
ส่วนทางด้านนายธนูสินไขสิรินายอำเภอกมลาไสยบอกว่า
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
พบมีมูลความผิดและตั้งกรรมการสอบสวนความผิดทางวินัยร้ายแรง
กับนายกริติเดชระเวงวันผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้า
ผู้ต้องหาฆ่าน้องสโหน่และมีคำสั่งให้พักการปฏิบัติหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน ซึ่งก็เป็นไปตามขั้นตอนของราชการ
เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐถูกดำเนินคดีอาญาแบบนี้ค่ะ